สัปดาห์นี้ที่เราเล่าข่าว ปลาหินไปที่ อ่างทองคุณผู้ชมฮะ พุธที่แล้ว ฮะ ค่ะ ครับ
พุธที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่มีชายคนหนึ่ง
ปลาหินใส่รถอีกคันหนึ่งตรงแถวกระจกหน้าคน ขับเลย ค่ะ
ปรากฏว่าไปจับกลุ่มตัวได้แล้วแล้วแม่คนก่อเหตุเนี่ย

แม่บอกว่าลูกแม่ป่วยจิต แล้วที่ปลาปลาผิดคัน อ๋อ อา
นี่ภาพวันเกิดเหตุเลยนะคุณผู้ชมฮะวันพุธที่ผ่านมาครับ ยี่สิบ สี่ พฤษภาคมนี่ ฮะ
คนก่อเหตุไอ้มือมือปลาหินมาแล้วปลาเรียบร้อยเสร็จ
บึงหนีไปแต่กระบะสีดำคันนี้ ไม่ยอม
ฝ่าไฟแดงไปเลยครับ คือไม่ยอมไง แต่ดีนะ

แล้วก็ขับตามไปเนี่ยตามไปเบี่ยงซ้ายออกไป
แต่สุดท้ายคนขับกระบะชื่อว่านายสุเทพหรือว่าพี่เหน่งอายุห้าสิบแปดปี
ขับไปได้ครู่เดียวครับรถไปเสียหลักตกถนนริมแม่น้ำเจ้าพระยานี่

แล้วพอตำรวจสพเมืองอ่างทองไปดูกล้องวงจรปิด
เห็นว่าไอ้มือปลาหินเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านริมถนนแม่น้ำเจ้าพระยา
ผ่านถนนริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับไปอย่างรวดเร็วเลยครับ
แล้วก็ในเหน่งคนขับกระบะเชื่อว่าคนก่อเหตุมันน่าจะปาผิดคันแล้วล่ะ
น่าจะไปมีปัญหากับคันอื่นมาก่อนครับ
จนเมื่อวานนี้หญิงสูงอายุคนหนึ่งมาที่สภ.เมืองอ่างทองขอเจรจากับพี่สุเทพพี่เน่งอะคนขับกระบะขอเจรจา
แล้วผู้หญิงคนนั้นบอกว่าเธอเป็นแม่ของไอ้มือปลาหินเอง
คนปลาหินอายุสี่สิบปีครับ
แล้วแม่ก็บอกลูกชายแม่เนี่ยนะมีอาการทางจิตต้องกินยาเป็นประจำ
ปกติเป็นคนใจดีนะลูกแม่พูดจาดีด้วย
ผู้หญิงอายุสามสิบห้าปีเป็นคนขับเป็นกระบะดำเหมือนกันนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
แล้วก็เกิดมีปากเสียงกันลูกชายแม่ก็เลยไม่พอใจตามไปปลาหินใส่
แต่ลูกแม่น่าจะจำผิดคัน ตอนนี้แม่อยากชดใช้นะ
อยากขอโทษในสิ่งที่ลูกแม่ทำลงไปครับ
เวลาดีมันก็ดี เวลามันคั่งขึ้นมานะ เรียกแล้วนะ
อีหนุมาน สุดยอดมึงสุดยอดมากอีหนุมานมึงพูดกับเราอย่างเงี้ย
พอเวลามันดีเราเล่าให้มันฟังนะมันก็ขอโทษ

แม่อยากขอโทษเจ้าทุกข์ไหม
เราก็ใช่เราก็อยากขอโทษเขา
เนี่ยคุณแม่ก็บอกว่าก็อยากขอโทษเขานะ
อ้าวแล้วเจ้าของรถกระบะว่ายังไงล่ะพี่เน่งอะพี่เน่ง
พี่เน่งเศร้าเลยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ก็ค่าเสียหายในการซ่อมทั้งหมดเกือบแสนนะ
บาทครับแต่แม่ผู้ก่อเหตุบอกแม่ก็ไม่มีเงิน

ซึ่งพี่เน่งก็บอกว่ารับไว้ก็ได้
เพราะตำรวจบอกว่าตอนที่ขับรถไล่ตามไปแล้วไปตกถนน
พี่เน่งพี่ก็ต้องเข้าใจนะมันคนละเหตุการณ์กัน
คือมันไม่ได้เป็นความผิดของคนที่มาปลาหินทั้งหมด

แต่ร่องรอยที่พี่ขับตกถนนไปอันนั้นอันนั้นความผิดพี่เองนะ
พี่เน่งขับตกถนนเองต่อไปนี้เดี๋ยวต้องหาเงินมา

อันนี้ก็เห็นใจคุณแม่นะครับ
ส่วนไอ้ที่บอกว่าจะไปทำร้ายผิดคน